ดาบตำรวจนายหนึ่งเหมือนกันค่ะที่ก็ใจดีใจดีนะคะ
ไปขนพักขนพวกขนเพื่อนพ้องมา
แจกไข่ไก่กว่า สี่พัน ฟองให้กับผู้ได้รับผลกระทบเหมือนกันค่ะ
นี่เห็นไหมผู้คนมาเยอะแยะมาก

ใช่แล้วก็ต้องมีการวัดอุณหภูมิด้วย

เขาจัดที่ไหนล่ะที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าโอท็อปผลิตภัณฑ์ชุมชน
ชุมชนวัดใต้โพค้ำเทศบาลเมืองกาลสินจ้า
เห็นไหมเขาตั้งจุดวางไข่เอาไว้ห่างกันพอสม
ชอบนะเป็นไอเดียดีนะจะได้ไม่ต้องรับต่อมือกันไง
วางถุงไว้บนเก้าอี้แล้วก็ใครมารับก็หยิบไปเลย
แล้วก็ใครจะเดินเข้ามาก็ต้องผ่านการตรวจความสะอาด
พากันตรวจอุณหภูมิกันก่อนเรียบร้อยนะคะ
โดยดาบตำรวจสมหมายอักบุรคำประธานชมรมตะกร่อจังหวัดกาลสิน
และประธานชมรมตะก้อภาคอีสานเนี่ยนะคะ
ก็เชิญชวนเพื่อนพ้องที่มีจิตศรัทธาเป็นผู้ใจบุญเนี่ยนะคะ
มาร่วมกันแจกข้าวสารอาหารแห้งปลากระป๋องบะหมี่สำเร็จรูป
รวมถึงไข่ไก่กว่า สี่พัน ฟองให้กับพ่อแม่พี่น้องที่เดือดร้อน
จุดเริ่มต้นของดาบตำรวจสมหมายบอกว่าอยากจะช่วยประชาชนที่เดือดร้อน
ตอนแรกท่านก็เริ่มโพสต์ข้อความด้วยตัวเองในเฟซบุ๊คก่อนนี่แหละ
ชวนเพื่อนนะคนไหนที่มีกำลังทรัพย์ให้ออกมาร่วมด้วยช่วยกัน
ปรากฏว่ามีคนใจบุญมากมายหลากหลายเลยนะ
แสดงความจำนงว่าขอร่วมด้วย
ก็เลยกลายเป็นโครงการดีแบบนี้ขึ้นมานะคะ
รับบริจาคของมาแล้วก็เอามาแจกให้กับผู้คนที่เดือดร้อน
อย่างที่บอกไปว่าการแจกเนี่ยเห็นไหม
ก็ต้องมีมาตรการดูแลความปลอดภัย
มีพี่เจ้าหน้าที่คอยดูแลความปลอดภัยเป็นระเบียบอะค่ะ
จัดกันมาเป็นอย่างดีนะคะ
ซึ่งจะมีจุดหนึ่งที่จะเป็นจุดอุโมงฆ่าเชื้อ

เป็นการผลิตนะคะจากฝีมือครูอาจารย์ของวิทยาลัยสารพัดช่างกาลสิน
เห็นไหมผ่านหลายด่านมากนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นคนที่มารับไข่ไก่เอง

หรือว่าแม้แต่ทุกคนที่อยู่บริเวณนั้น
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งเล็กน้อยนะคะ
ที่แบ่งปันน้ำใจให้กันและกันในยามยากแบบนี้
เชื่อมั่นว่าถ้าเราทุกคนนะเคารพกฎกติกา